มาดูเรื่องของเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะคะ
ที่ชายหาดแหลมสมิลาเขตเทศบาลนครสงขลาค่ะ
เกิดเหตุระเบิดขึ้นสองครั้งบริเวณชายหาดนะคะ
ครั้งสำคัญนี่คืออยู่ใกล้รูปปั้นนางเงือก
หางของรูปปั้นนางเงือกได้รับความเสียหายสึก
ซึ่งอีกหนึ่งจุดที่เกิดระเบิดก็อยู่ใกล้กันนะคะ
เป็นลักษณะของการเอาไปซ่อนใต้รูปปั้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็คือเหตุการณ์ที่เกิดสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา

กันไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปนะคะ
กลัวว่าจะเกิดเหตุระเบิดขึ้นซ้ำอีก
และกันจนถึงณขณะนี้
รวมทั้งรักษาความปลอดภัยจุดอื่นด้วย
เพราะถือว่าเป็นเมืองสำคัญสำหรับการท่องเที่ยวนะคะ
ย้อนไปดูเหตุการณ์เมื่อคืนกันหน่อยนะคะสี่ทุ่มค่ะ
เหตุระเบิดนี่เกิดขึ้นบริเวณรูปปั้นนางเงือกทอง
อยู่ริมชายหาดแหลมสมิลาในเขตเทศบาลนครสงขลา
หลังจากนั้นไล่เลี่ยกันค่ะเวลา

บริเวณรูปปั้นหนูกับรูปปั้นแมว
อยู่ห่างจากนางเงือกสองร้อยเมตรเท่านั้นเอง

และชุดสืบสวนตำรวจภูทรสงขลา

พบว่าแรงระเบิดทำให้ส่วนหางของรูปปั้นนางเงือกทองได้รับความเสียหาย
และไปพบเศษชิ้นส่วนเหล็ก
ซึ่งเป็นส่วนประกอบของวัตถุระเบิดตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสี่ทุ่ม

เลยทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ที่คาดว่าน่าจะยังมีอยู่เป็นการเคลียร์พื้นที่
ไปพบระเบิดแสวงเครื่องสองลูกค่ะ
ลูกนี้ตั้งเวลาจุดระเบิดด้วยนาฬิกาข้อมือบรรจุอยู่ในกล่องเหล็ก

ซุกซ่อนอยู่ในถังขยะของเทศบาล
อันนั้นเป็นการตรวจหาในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา

และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันมืดนะเมื่อคืน

และมีการจุดระเบิดซ้ำขึ้นมาอีก
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้รับบาดเจ็บนะคะรอจนถึงช่วงเช้าค่ะ
ช่วงเช้าเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติม

พบระเบิดแสวงเครื่องชนิดเดียวกัน

รูปปั้นนางเงือกทองประมาณสามร้อยเมตร

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าทำการเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เพื่อวิเคราะห์ทิศทางการวางระเบิด
เบื้องต้นค่ะจากวัตถุพยานพบว่าระเบิดมีลักษณะคล้าย
กับที่คนร้ายใช้สร้างสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ส่วนพื้นที่ที่ปิดกั้นหลังจากที่เกิดระเบิดตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ก็เป็นการปิดกั้นเส้นทางที่จะเดินทางไปยังชายหาดสมิลา
ตั้งแต่บริเวณโรงเรียนมหาวชิราวุธ
เป็นการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
รวมถึงนอกจากนี้เพิ่มมาตรการในจุดอื่นๆด้วย
เป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุดที่สถานีรถไฟหาดใหญ่
สถานีขนส่งและตามแหล่งท่องเที่ยวที่มีประชาชนเดินทาง
และน่าจะมีมากขึ้นสำหรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ
ทีนี้ไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ลงพื้นที่ไปแล้วไปติดตามสถานการณ์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่านบอกว่าไม่น่าจะเชื่อมโยงกับเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาดูระเบิดแล้วเขาบอกว่ามันมีลักษณะคล้ายๆกันแต่ท่านก็ปฏิเสธนะคะแต่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองท่านบอกนี้
แล้วแต่ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับกรณีที่ลงพื้นที่
มอบทรัพย์สินคืนให้กับประชาชนตามมาตรการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบก่อนหน้านี้ค่ะ